พาไปที่ป่าช้า
ไปดูพิธีล้างป่าช้ากันค่ะคุณ

ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยไปเจอหนัง
หนังที่มีการศักยันต์แต่ไม่ย่อยสลายไม่เปื่อยไปเลยค่ะ
มาถึงเรื่องของการล้างป่าช้า เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้หลายคนตกใจอย่างนี้ค่ะ
หนังของคนที่มีการศักยันต์ แล้วไม่ย่อยสลายไม่เน่าเปื่อยคุณยังคงสภาพเหมือนหนังคนอยู่เลยอะ
ชิสา นี่คือผิวหนังมนุษย์เหรอเนี่ย
หนังมนุษย์ที่มีการศักยันต์อยู่คุณ ที่เขาว่าหนังเหนียวเนี่ยนะ

แล้วก็มีลายยันต่างมากมายที่เป็นอัคระมีวิชาอาคม
คือดูไม่ออกหรอกว่ายันอะไรบ้างแต่ชัดเสือมาแน่
และผู้ลงยันคืออาจารย์เฉาเหมือนปิ๋วนะคะที่เป็นลูกศิษย์อีกทีหนึ่ง
เอาคลิปนี้มาให้คุณผู้ชมได้ดูกันเพราะมันแปลกไง
แปลกตรงที่ว่าฝังศพเอาไว้นานเนี่ยอวัยวะต่างมันก็ต้องย่อยสลายไปตามการเวลาตามธรรมชาติ
แต่มันแปลกตรงที่ว่ารอยสักตรงนี้มันไม่เน่าเปื่อย
เนื้อหนังมังสาตรงที่มีรอยสักมันไม่ย่อยสลายไปก็เลยเชื่อกันนะคะว่า
นี่เป็นเพราะอิทธิฤทธิ์ของการลงยันหรือวิชาอาคมนั่นเอง
รอยไทยเทมเพิลนั่นเอง

อยู่ยงคงกระพันฟันไม่เข้าแทงไม่เข้า

ก็ไม่คิดว่าจะเหนียวถึงขั้นนี้เหมือนกันนะ

ลกดูแล้วใช้วิจารณญาณกันด้วย